มาดูที่จังหวัดลำปางกันหน่อยค่ะนี่เป็นเหตุสลดค่ะเด็กผู้หญิงอายุเจ็ดขวบ
วิ่งไปบอกเพื่อนบ้านว่าช่วยมาดูแม่หน่อย
แม่เป็นอะไรก็ไม่รู้ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
แล้วตัวเย็นมากเลยสงสัยแม่จะป่วย
เพื่อนบ้านไปโอ้โหถึงกับพังงะ
คือลูกสาวนอนกอดศพแม่ทั้งคืนค่ะคือแม่เสียชีวิตแล้ว
คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็คือตัวสามีค่ะ
ตำรวจสพเสริมงามจังหวัดลำปางได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ที่นี่ค่ะตึกแถวที่หมู่สี่ตำบลทุ่งงาม
อยู่ตรงกันข้ามกับทางสพเสริมงาม
ก็เลยมีการประสานแพทย์ประสานกู้ภัยไปตรวจสอบเลยนะคะ
ตรงนี้เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นสองคูหาเปิดเป็นร้านขายโทรศัพท์
ที่หน้าห้องนอนชั้นสองบนที่นอน
พบศพนางสาวรุ่งธิวาชุ่มทิอายุสามสิบห้าปีค่ะ
ตัวแข็งนอนหงายเสียชีวิตอยู่บนที่นอนเลยคุณผู้ชม
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงนะคะ
ที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการรื้อค้นไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไร
ก็เลยส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลลำปาง
แต่ว่าคุณผู้ชมคะที่บริเวณราวบันไดชั้นสองไปเจอเชือก
เชือกอันนี้ผูกเป็นบ่วงคล้ายกับเตรียมจะผูกคอเชือกนี้ค่ะ
เหมือนกับเตรียมจะผูกคออะ แล้วก็ไปเจอที่โต๊ะทีวีชั้นล่างนะคะ
ไปมีจดหมายเขียนด้วยลายมือเนี่ยจดหมายเนี้ยคาดว่าสามีของคนตายเป็นคนเขียน
ลงวันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองก็คือเมื่อวานนะคะ
มีใจความว่าข้าพเจ้านายนิรันดิ์กันฟอง
ขอแสดงเจตจำนงไว้ก่อนตายดังนี้แล้วเนื้อหาก็เป็นลักษณะของพินัยกรรมอะค่ะ
ว่ายกทรัพย์สินอะไรให้ใครบ้างแล้วก็ลงท้ายในจดหมายนี้ว่า
ข้าพเจ้าทำไปเพราะการบันดาลโทษะ
ตอนทำขาดสติเพราะเมาตกลงกันไม่ได้เลยก่อเหตุขึ้น
ขอชดใช้กรรมในครั้งนี้ด้วยชีวิตเนี่ยมันแปลกค่ะ
ไปเจอเชือกผูกเป็นห่วงเหมือนกับเตรียมจะผูกคอ
จดหมายเขียนเอาไว้แบบนี้พนักงานสอบสวนก็เลยตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็มีญาติของผู้ตายร่วมตรวจสอบด้วยกล้องวงจรปิด
ผลการชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยกระดูกต้นคอของผู้ตายมีรอยเคลื่อน
เนื่องจากถูกกดอย่างรุนแรงตำรวจก็เลยสันนิษฐาน
พฤติการการก่อเหตุเอาไว้แบบนี้นะคะ
จากการชนะสูตรศพเบื้องต้นจากเชือกที่เจอจากจดหมายที่เจอคาดว่าสามี
ของผู้ตายน่าจะเอาหมอนกดหน้าภรรยาไว้
ภรรยาขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตนะคะ
จดหมายลาตายเอาไว้แล้วเตรียมจะผูกคอตายตาม
แต่เปลี่ยนใจค่ะไม่ผูกคอตายเปลี่ยนใจหนีดีกว่า
แล้วหนีออกไปเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้ ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามเพื่อนบ้าน
วัยสามสิบเอ็ดนะคะเพื่อนบ้านบอกว่าก็เมื่อเช้าอะลูกสาวของผู้ตาย
อายุเจ็ดขวบอะวิ่งมาบอกว่าไปดูแม่หน่อยแม่เป็นอะไรก็ไม่รู้
ลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นตัวเย็นด้วยสงสัยแม่เป็นไข้เด็กไม่รู้
เพื่อนบ้านบอกขึ้นไปดูโอ้โหพังงะเลยเพราะว่าแม่ของหนูน้อยคนนี้
ตัวแข็งแล้วอะค่ะคือเสียชีวิตแล้ว
น้องน้องผู้หญิงเนาะเดินเดินเข้ามาบอกว่า พี่ไปดูแม่ให้หนูหน่อย แม่หนูไม่สบาย ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น เสร็จแล้ว
น้องก็เดินตามตามเด็กไปเนอะตามน้องน้องผู้หญิงไป
ไปถึงปีแกก็ตัวเย็น ตัวเย็นตัวแข็ง
ไปโรงพักไปเรียกตำรวจมาดู ตกใจ

ช่วงเย็นเมื่อวานลูกสาวกับลูกเขย
ยังไปซื้อปั๊มน้ำมาให้อยู่เลยนะคะ
แล้วก็ไม่เห็นว่ามีทีท่าทะเลาะอะไรกัน
ส่วนหลานก็นอนกับแม่ทั้งคืน
โดยที่ไม่รู้ว่าแม่ตายไปแล้วคือนอนกอดศพแม่ค่ะ
ส่วนสามีของผู้ตายที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะคะ

กันฟองอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นชาวจังหวัดน่านค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยทำงานเป็นหัวหน้าฝ่ายงานด้านปกครองเทศบาล
ตำบลศพปราบอำเภอศพปราบ แล้ววันนี้ก็ไม่ไปทำงานซะด้วย
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ากำลังเร่งหาตัวนะคะ
เดี๋ยวเตรียมจะออกหมายจับต่อไปค่ะ ครับ